เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ได้มีการพบเต่าสองตัว โดยลำตัวเนี่ยมีคราบน้ำมันเลอะเกอะกรังเต็มไปหมดเลยค่ะ
ต้องมีการช่วยชีวิตก่อนมีการส่งตัวไปอนุบาล แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้วยนะคะ
นี่คือเต่าตัวแรกที่พบค่ะ เป็นเต่าตะนุนะคะหนึ่งตัวลำตัวมีคราบน้ำมัน แล้วก็ลอยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
จนกระทั่งในช่วงเวลาต่อมานอกจากพบเต่าตะหนุหนึ่งตัวไปแล้วเนี่ย
ล่าสุดยังพบเต่าย่าอีกหนึ่งตัวนะคะลำตัวก็พบคราบน้ำมันเลอะเกอะกลังเหมือนกัน
ซึ่งเต่าตัวที่สองเนี่ยพบที่ชายหาดในยางค่ะ ได้มีการประสูนศูนย์ไม่มีการประสานศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
แล้วก็ชายฝั่งนะคะ เพื่อที่จะมารับเต่าสองตัวนี้ไปอนุบาลไปรักษาตัวก่อนจะมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้วยนะคะ
โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
โดยเบื้องต้นได้มีการพบก้อนน้ำมันดินเกยหาดเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะ
โดยบริเวณหาดในยาง หาดไม้ขาว หาดในทอน หาดลายันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ก็พบเศษซากขยะทะเลจำนวนมาก
มีคราบน้ำมันเกลื่อนหาดนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันเพื่อตรวจสอบ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการว่าคราบน้ำมันดังกล่าวนั้นเป็นคราบน้ำมันเตาหรือว่าน้ำมันเครื่อง
แล้วก็จะมีการประสานเจ้าท่าภูเก็ตเพื่อตรวจพิสูจน์ย้อนหลังเจ็ดวันด้วย
เพื่อที่จะชี้เป้าในการตรวจสอบว่ามีเรือลำไหนแล่นผ่าน
ซึ่งอาจจะเป็นต้นตอของคราบน้ำมันสีดำดังกล่าวนี้ได้นะคะ
ทั้งนี้สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและก็ชายฝั่งค่ะได้มีการเร่งสำรวจผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
กับทรัพยากรใต้ท้องทะเลเพื่อเป็นการหาแนวทางในการป้องกัน
แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาทรัพยากรที่อาจจะได้รับผลกระทบจากคราบน้ำมันเหล่านี้นะคะ